พาไปตลอดกินกับบรรยากาศฟินกันก่อนนะคุณผู้ชม
ไปดูร้านนี้เขาบอกว่าทานอาหารพร้อมกับวิวที่แบบริมบึงบัวหลวง
มันจะต้องฟินมันจะต้องสวยมันจะต้องอิ่มและอร่อยมากแน่
จังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะเด้อ
กินไปด้วยกินดอกบัวได้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่คือร้านเนี่ยมันอยู่ในบึงดอกบัวแบบนี้
บรรยากาศมันก็ต้องดีมากเลยนะคะ
ต้องรับรองว่าโอ้โหถูกอกถูกใจแน่
นี่คือร้านอาหารบัวโบราณนะคะอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม
น่าไปไปแล้วจะต้องเช็คอินกันด้วย
นายพิมารศรีมารัฐเจ้าของร้านบัวโบราณคาเฟ่บอกว่า
เปิดร้านอาหารในบึงบัวหลวงขึ้นเป็นแห่งแรกของมหาสารคามเลยนะคะ
ตกแต่งร้านก็จะมีของโบราณที่สะสมเอาไว้ออกมาตั้งโชว์
ให้ลูกค้าได้ชื่นชมกันแล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศบัวหลวง
ทำเป็นซุ้มให้นั่งทานข้าวแล้วก็ไปถ่ายภาพอัพลงโซเชียลกันได้ด้วย

อันนี้ภายในร้านเขาก็จะมีของตกแต่งแบบนี้นะคะ
ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ค่ะคุณจะออกแนวแบบพื้นบ้าน
อย่างเช่นปาเก้
อันนั้นมันพื้นสำหรับปูบ้าน
อาหารพื้นบ้านอาหารง่ายไงอาหารประจำถิ่น
ค่ะอย่างเช่นต้มไก่บ้านหมูกรอบผัดพริกเกลือ
แล้วก็อาหารตามสั่งทั่วไป

ด้วยอย่างชากาแฟอาหารราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ถือว่าไม่แพงนะได้บรรยากาศดีด้วย
ส่วนสาเหตุที่มาเปิดร้านแนวนี้เพราะว่า
อยากที่จะสร้างตัวเลือกใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
แนวความคิดที่มาเปิดร้านนี้ก็คือ
อยากให้สารคามมีสีสันในเรื่องของ
ผมอยากทำให้ร้านที่มันมี คนมาเสพบรรยากาศ
แล้วก็ชื่นชมในเรื่องของของเก่า
พาครอบครัวมาได้ทั้งลูกแล้วก็เด็กอะไรอย่างนี้ครับ
มากินกาแฟมากินอาหารทานอาหารชื่นชมกับ บัว
ชื่นชมของโบราณที่เราสะสมถ่ายภาพ
หรือว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยฮะ
ให้เดินทางมาท่องเที่ยวกัน
ซึ่งสารคามไม่ค่อยมีร้านที่เป็นออกแนวสไตล์ วินเทจแบบนี้ครับ

วินเทจไปถึงเจ้าของร้าน

ค่ะก็ใช่ไงเจ้าของร้านเขาวินเทจขนาดนี้
ร้านออกมามีเอกลักษณ์มีสไตล์แบบนี้
นี่ดูภาพมุมบนสวยมาก คือไม่เคยเห็นเอาจริงๆนะ ยอดเลยนะ
ฉันยังไม่เคยเห็นคาเฟ่ที่เป็นแบบอยู่กลางบึงบัวแบบนี้สักเท่าไหร่
น่าสนใจนะที่นี่น่าสนใจมากเลย
ใครชอบบรรยากาศแบบนี้อาหารอร่อยบรรยากาศฟิน
ก็แวะไปชิมไปชมกันได้นะคะ
ร้านบัวโบราณคาเฟ่บึงบัวหลวงมหาสารคาม